วันนี้นะคะเรามาเกะกะที่กองถ่ายละคร นี่คุณผู้ชม นี่คือซูมระยะไกลนี่ก็คืออาหนิงนั่นเอง เย้
วันนี้หนูมาขอเกะกะหน่อยนะคะ นี่เป็นบ้านที่แบบว่าถ่ายละครมาประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน เรื่อง

เขาบอกว่าคุณเปลือยกายระหว่างรอเข้าฉากนี้เรื่องจริง
แก้ผ้า ขอดูสิ
ไม่มีแล้วครับผม นี่ผู้หญิงวัยสามเจ็ดสวยป่ะ
นี่เขาเพิ่งผ่านการ ผ่านการวันเกิดมาไม่นานนี้เอง
เป็นสามีภรรยากันกี่เรื่องแล้วคะ

ทำอะไรกันอะ เรื่อง

เนี่ยเพราะว่าลุงเนี่ยนะ
หนูได้เล่นกับลุงเนี่ยหนูดีใจมากเลย

แล้วมันไม่บอก ไม่อยาก เล่น ว่าเราอยาก เล่นเรื่องนี้ มากปัจจัยหนึ่ง

ร้อนเหรอคะ อ๋อไม่ เราไม่โฟกัส

ว่าหุ่นดีเขา ฟิต หุ่นดี ขึ้น
ใช่ ทำไมนะ เหงาแหละ ใช่

ที่มาเนี่ยคือมารอเซอร์ไพรส์วันเกิด
คุณยุ้ยจิรนันกับเอมี่มอร์
แต่ตอนแรกนัด สิบเอ็ดโมงเค้กจะมา ตอนนี้เค้กยังไม่มา
อย่าเรียกว่าบีบเค้นเลยเราถามจาก พี อาร์ ว่าเมื่อไหร่เค้กมา

ก็เซอร์ไพรส์ไงว่าเค้กมาช้าไง อะเดี๋ยวเรารอเกะกับ birthday นะคะ คนค่ะแม่ เตรียมการเซอร์ไพรส์มา ครบรอบ
สิบเจ็ดกับสี่สิบ สามเก้ามั้งอยู่เยอะดูสามเก้า Happy birthday to you. Happy birthday to you.
กะเลยเหรอ อะไรนะ มาทวงอินดี้เหรอคะ มาทวงสามีอะค่ะ มาทวงอินดี้อะค่ะค่ะ

คะ เกิดสามียุ้ยใช่ไหมคะสิบเจ็ด สิบเจ็ดก็

สามี ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ